เดี๋ยวเราพักกันก่อนไหมคะ เดี๋ยวเราพักกันสักหน่อยไหม

มาดูเรื่องความเดือดร้อนหนักหน่อยนะคะ

เปิดเครื่องเสียงดังสนั่นเลยนะคะ
แถมมีการนี่คุณมั่วสุมดื่มเหล้าฝ่าเคอร์ฟิลล์ด้วย จุดเกิดเหตุที่ไหนล่ะ
ชนบุรีค่ะชนบุรีทีนี้พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปสำรวจบริเวณคลองระบายน้ำบ้านนาใกล้ชุมชนบ้านนาเก่า
ตำบลทุ่งสุขลาที่ศรีราชามีชาวบ้านเนี่ยแหละ
อย่างที่บอกไปร้องเรียนมาค่ะวัยรุ่นรวมตัวกัน
มั่วสุมทั้งดื่มเหล้าทั้งเปิดเครื่องเสียงดังสนาน
โอ้มันเยอะ นะนี่นะ เออ แถมทิ้งขยะเกลื่อนเลยนะคะก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ย
เขาได้รับความเดือดร้อนทีนี้จากการสำรวจของเรา
ของทีมข่าวเนี่ยนะคะก็พบว่าตลอดแนวถนนริมคลองระบายน้ำบ้านนา
มีกลุ่มวัยรุ่นนำรถเก่งและรถกระบะที่ดัดแปลงใส่เครื่องเสียงเนี่ย
จอดเปิดเครื่องเสียงดังสนั่นเลยนะคุณ
แถมดื่มเหล้าเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์
รวมทั้งมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยแข่งวัดความเร็วกันด้วย
เอาสิสมบูรณ์แบบจริงเลยอะ ใช่รวมกลุ่มกันไม่ได้ นี่เรามีพรกฉุกเฉินอยู่ไม่ใช่เหรอ
มั่วสุมกันไม่ได้รู้หรือไม่นะคะถ้าไม่รู้ก็บอกกัน
ซะตอนนี้เลยละกันชาวบ้านในระแวกนี้ยังบอกด้วยนะคะว่า
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะรวมตัวกันแบบนี้ทุกวี่ทุกวันเลย
ก็มีค่ะมีวัยรุ่นเปิดเครื่องเสียงดังมากคุณ

วิบวับนี่แหละแบบนี้ด้วยนึกออกไหมคะไม่เกรงกลัวกฎหมายใดทั้งสิ้น
ทำแบบนี้มานานกว่าสองปีแล้วนะคะ ไม่แยแสไม่สนใจใดทั้งสิ้น อืม
แม้ว่าจะเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์เพราะฉะนั้นที่ชาวบ้านเดือดร้อนก็เลยอยากวอนตำรวจเร่งเข้ามาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
โดยเฉพาะบริเวณนี้เป็นเขตรอยต่อกับสองโรงพัก คุณไปตัดสินใจเอาว่าอยู่โรงพักไหนนะคะ
โรงพักแรกคือแหลมชะบังโรงพักที่สองคือบางละมุงและเป็นพื้นที่อับด้วยรับตาคนด้วย
ไม่ค่อยมีรถสัญจรผ่านไปมาแต่ถามว่ามีบ้านเรือนคนไหมอะมีไง ชาวบ้านเขาก็เลยได้รับความเดือดร้อนไงคะ มีสิ
แต่ ค่ะแต่จะพูดถึงศรีราชารถลักษณะแต่งซิ่งมีเครื่องเสียงดังเยอะ ทั้งสองโรงพักแหละต้องไปด้วยกันแหละ เยอะมากเยอะมาก